ช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะคะ
เป็นกรณีสืบเนื่องจากนางสาวปารีนาไกรคุบสสราชบุรี
เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวช่วงมีการเลือกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะคะ
แล้วมีปรากฏหนึ่งคำออกมาคือคำว่าอีช่อ
หลังจากนั้นค่ะมีการชี้แจงออกมาแล้วว่าคำคำนี้มันมีความหมาย
เป็นคำพื้นถิ่นต่างไม่ได้มีการกล่าวอ้างถึงใคร
อันนี้ร้อนถึงผู้นำท้องถิ่นหรือว่าคนท้องถิ่น
ต้องมาบอกเลยนะคะว่าจริงแล้วคำนี้มีบรรยัติไว้ตั้งแต่สมัยโบราณกาล

ก็มีการถกเถียงกันตอนนี้หาคำตอบอยู่นะคะ
สรุปแล้วในพื้นที่มีคำนี้จริงหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ทั้งเรื่องของการขุดคุยประวัติ
ทั้งเรื่องของการเข้าไปด่าไปว่าไปโจมตีและไปข่มขู่ต่างเนี่ยนะคะ
ทำให้วันนี้ต้องเดินทางไปแจ้งความกับปอทเลยนะคะ
จากกรณีที่เกี่ยวข้องกับคำว่าอีช่อมันยังไม่จบจริงนะคะ
เมื่อนางสาวปารีนากรายคุปสสราชบุรีจากพรรคพลังประชารัฐ

วันนี้ค่ะไปพบพันธ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอโคศกปอท.

มากล่าวหามาบิดเบือนข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองและครอบครัว

อันนี้เป็นคำที่โลกโซเชียลเขาให้ข้อมูลไว้เนี่ยนะคะ

และยังย้ำว่าคำว่าอีช่อเป็นคำที่ใช้ในบ้านของตัวเอง
ไม่ได้เจาะจงด่าใครหรือพักการเมืองใดทั้งนั้นนะคะ
เอาฟังเสียงคุณปรินาหน่อยค่ะ เบื้องต้นที่ว่าถูกปั่นกระแสเนี่ยค่ะ โดยส่วนตัวแล้วเราเชื่อว่าเป็นทีมไซเบอร์ของทางคุณธนาธรด้วยใช่ไหมคะ เอ่อ ไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าเป็นใครแต่ตามหนังสือ อ่าตามข้อมูลข่าวของคมชัดลึกเนี่ย ค่อนข้างชี้นำไปทาง
ไซเบอร์ของคุณธนาธรค่ะ ที่ปั่นกระแสโซเชียลนะคะ เพราะว่าเรื่องของเรื่องมันมีอยู่นิดเดียวเรื่องของเรื่องก็คือว่ามันมีอีช่อหลายคนในสภา ส่วนอีกหนึ่งกรณีนะคะที่มีข่าวลือว่านายสมศักดิ์เทพสุทินสสพรรคพลังประชารัฐ
เตรียมนำสามสิบสสกลุ่มสามมิตร
ย้ายออกจากพักพลังประชารัฐกลับไปอยู่ที่พักเพื่อไทย
ด้วยเหตุผลก็คือการต่อรองเก้าอี้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่สำเร็จ
และหลังจากนั้นก็มีความคิดเห็นสืบเนื่องมานะคะ
จากคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แคนดิเดตนายก
ของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยบอกว่า
เมื่อไปแล้วขอให้ไปรับเราก็กรวดน้ำกันไปแล้ว
หลังจากนั้นมีการตั้งโต๊ะชี้แจงจากนายสมศักดิ์นะคะปฏิเสธข่าวนี้
โดยระบุว่าข่าวนี้ทำให้ทั้งพักและตัวเองได้รับความเสียหาย
ทำให้เห็นว่าตัวเองและพวกก็คือรวมสามสิบคนเนี่ย

โดยเฉพาะที่บอกว่าอยากได้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กลายเป็นคนไม่ได้อะไรดั่งใจก็จะพาพักพวกย้ายหนี
เพราะไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่ง
แต่พยายามทวงถามในสิ่งที่เคยหาเสียงไว้กับประชาชน
แต่สุดท้ายตามประเพณีปฏิบัติคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี
ต้องดูว่าเหมาะสมหรือไม่นะคะ
นอกจากนี้คุณสมศักดิ์ค่ะยืนยันนะคะ
บอกว่าตั้งแต่ทำการเมืองมามีปัญหาน้อยที่สุดเลย
ไม่คิดจะหนีหายไปจะต้องปักหลักอยู่ที่นี่ตลอดไป
พร้อมระบุไม่ได้ยินสิ่งที่คุณหญิงสุดารัตน์พูดกับหูของตัวเองนะคะ

และวันนี้องุ่นเปรี้ยวมะนาวหวานอย่างที่ผมว่า
แล้วสิ่งที่คุณหญิงสุดารัฐ ได้พูด บางคำพูด
ผมคิดว่าท่านเป็นถึงคุณหญิง
จะมาพูดคำอะไรที่ดูแล้ว ไม่น่าที่จะเป็นคำพูดของท่าน
แต่ผมก็ได้ยินคนในพักของท่าน
เขาพูด ถึงท่านเหมือนที่ท่านพูดถึงผมเหมือนกัน

นายเจียรายุห่วงทรัพย์สสกรุงเทพมหานคร
จากพรรคเพื่อไทยบอกว่าเรื่องนี้คงไม่มีอะไรซับซ้อน
การพูดคุยระหว่างคุณหญิงสุดารัฐกับนายสมศักดิ์
เป็นการพูดคุยกันตั้งแต่ช่วงก่อนเลือกตั้งแล้ว
ตามหลักการเมืองปกติว่าสรุปแล้วจะเอาอย่างไรจะไปกันต่อไหม
เมื่อนายสมศักดิ์ตัดสินใจไปอยู่กับพักพลังประชารัฐ
ซึ่งมีอุดมการต่างกันโดยสิ้นเชิงก็คงไปด้วยกันไม่ได้
จึงเป็นที่มาของคำว่ากรวดน้ำคว่ำขันกันไปแล้วนะคะ
นี่เป็นคำชี้แจงจากฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทยค่ะ
เรื่องการเมืองต้องติดตามนะคะเรื่องของ